อีกเรื่องหนึ่งก็มีการแชร์กันในเพจดังเหมือนกัน
โพสต์ภาพเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่จังหวัดน่านนะคะ
ทีนี้คนไปเห็นเพจนี้เขาก็เอ๊ะทำไมถึงไม่เหมาะสมเลย
เป็นพระมาอวดทั้งเงินมาใช้ชีวิตแบบไม่ใช่สมรรถะอย่างนี้นะคะ
อยู่สบายอันนี้มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ใช่ไหม
ล่าสุดเจ้าอาวาสรูปนี้เขาก็ออกมาเปิดใจครั้งแรก
บอกว่าเรื่องนี้น่าจะมีกลุ่มคนที่ตั้งใจจะทำลายชื่อเสียง
ที่ไม่พอใจที่มาขอยืมเงินแต่ไม่ให้เนี่ยอยู่เบื้องหลังแน่นะคะ
กรณีเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้โพสต์ภาพพระภิกษุสงฆ์
โชว์ธนบัตรแบงค์พันธุ์แล้วก็แบงค์ห้าร้อยหลายใบ
แถมยังมีห้องนอนหรูหราแล้วก็ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ
แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กเชิญชวนให้ทำบุญเนี่ยนะคะ

นำเงินนี้ไปบริจาคไถ่โคกระบือแล้วก็ได้เงินเป็นหลักแสน

หลายคนเขาก็เลยแสดงความเห็นถึงความไม่เหมาะสมจำนวนมากเนี่ยแหละค่ะ

ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
และทราบว่าพระภิกษุรูปดังกล่าวนี้ก็คือ
พระกิรติกรสุธมุมจารี
เป็นเจ้าอาวาสวัดปางค่าตำบลผาสิงอำเภอเมืองน่านค่ะ

แต่คณะกรรมการหมู่บ้านไปเชิญมาจำวัดที่นี่
เพราะว่าเจ้าอาวาสรูปเก่าเนี่ยมรณภาพ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ศรัทธาเลื่อมใสนะคะ
เพราะว่าเป็นพระนักพัฒนาบวชมาแล้วหลายพรรษาตั้งแต่เป็นสามเณร

มีการเปิดรับทำบุญถ่ายชีวิตโคกระบือจริงมาแล้วสองครั้ง
ก็มีคณะศรัทธาร่วมทำบุญแล้วก็มาร่วมงานนำโคกระบือที่ถ่ายชีวิต
เพื่อไปมอบให้เกษตรกรไปเลี้ยงเป็นอาชีพต่อไป

จะทำพิธีในวันที่ห้าธันวาคมนี้
โดยให้ผู้ร่วมทำบุญโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารส่วนตัว
ก็บอกนะคะว่าที่ให้โอนมาธนาคารส่วนตัวเนี่ย
รู้เท่าไม่ถึงการค่ะไม่ได้คิดไต่ตองให้ดีก่อน
เพราะเห็นเป็นโครงการดีใครเขาก็ทำกัน
หวังเพียงจะทำบุญไม่ได้คิดอะไรมาก
แต่ว่าจากนี้ไปจะดำเนินการโครงการผ่านกรรมการวัดทั้งหมด

ท่านบอกว่าเลิกใช้มานานแล้ว

และท่านก็ยังนำเอาหลักฐานบัญชีธนาคารที่รับโอนเงินทำบุญเนี่ย
รายงานต่อเจ้าคณะปกครองเพื่อจะชี้แจงถึงข้อเท็จจริงเรื่องนี้ด้วยนะคะ